อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามกัน
นั่นก็คือกระแสข่าวที่ออกมา
ได้ยินกันมานะครับว่านางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายยกรัฐมนตรี
ได้รับวีซ่าอังกฤษเข้าประเทศและอาศัยอยู่ได้ถึงสิบปี
หนังสือเดินทางของประเทศหนึ่งในทวีปยุโรป
ได้รับวีซ่าเข้าพำนักในอังกฤษเป็นระยะเวลา สิบ ปี
โดยวีซ่านี้ทำให้เข้าออกอังกฤษได้ตลอด
และสามารถอยู่ในอังกฤษได้ครั้งละไม่เกิน หก เดือนครับ
เรื่องนี้โฆษกระทรวงการต่างประเทศนะครับยืนยันว่ายังไม่มีข้อมูลหรือได้รับรายงาน

เช่นเดียวกับทางด้านของพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี

กระทรวงการต่างประเทศกำลังติดตามเรื่องนี้อยู่
และคงรายงานให้นายยกรัฐมนตรีทราบแล้ว
แต่สำหรับรัฐบาลเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนอันดับหนึ่ง
นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาของประเทศ
การปฏิรูปเรื่องเศรษฐกิจแก้ปัญหาปากท้องประชาชน
เรื่องที่ทำให้เสียสมาธิเราไม่ได้ละเลย
แต่จัดอันดับรองลงไปบอกแบบนี้นะครับ
โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเป็นผู้ดำเนินการ
เพราะรัฐบาลมีเรื่องอื่นที่เร่งด่วนกว่านะครับ
ทั้งนี้สถานภาพของนางสาวยิ่งลักษณ์ตามกฎหมายไทย
ยังเป็นผู้หลบหนีคดีในโครงการทุจริตรับจำนำข้าว
และทางการไทยได้ยกเลิกหนังสือเดินทางทั้งหมด
ของนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์ไปแล้วนะครับ
ส่วนประเด็นทางการเมืองที่น่าสนใจ
ในวันนี้ก็จะมีสองเรื่อง
เรื่องของสามรัฐธรรมนูลจะวินิจฉัย
เรื่องใหญ่สองเรื่องที่มีผลกระทบต่อการเมืองไทยแน่
ก็คือหนึ่งเรื่องของร่างพรบการเลือกตั้งสส

สารรัฐธรรมนูลก็ต้องพิจารณาเรื่องของการที่จะให้มีเจ้าหน้าที่
ช่วยลงคะแนนให้แก่ผู้พิการในครูหาเลือกตั้งได้หรือไม่

ชี้ว่าคำสั่งคอสชที่ ห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเป็นการริดรอนสิทธิของฝากฝั่งการเมืองหรือเปล่า
อันนี้สองเรื่องหลักที่ต้องติดตามนะคะ

เพราะใกล้ถึงแล้วว่าจะมีการเชิญพักการเมืองเข้าหาบรือกับรัฐบาลหรือเปล่านะครับ